ดูเรื่องของหนุ่มคนนี้หน่อยเหมือนจะเป็นโชคดีแต่กลายเป็นเคราะห์ร้าย
เขาถูกหวยเลขท้ายสองตัวนะคะแล้วกำลังจะขี่รถออกจากบ้านด้วยความดีใจ
ขอไปฉลองกับเพื่อนปรากฏขับไปตรงเส้นทางที่เขากำลังก่อสร้าง
แล้วคุณคือมันเสียหลักตกลงไปตรงข้างทางพุ่งลงตกคลองตรงนั้น
แล้วถนนดูดิมันมืดขนาดนี้ตรงจุดนี้เขาก่อสร้างกันอยู่
คือถ้าไม่ได้มีไฟของรถกู้ภัยแทบมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ
ตำรวจสพระบไผ่ของอำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรีพอรับแจ้งเหตุ
ก็มีการประสานร่วมกับร่วมกตัญญูด้วยนะคะ ไปเจอค่ะที่เกิดเหตุมีรถมอเตอร์ไซค์ตกคลอง
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นชายหนึ่งรายด้วยบริเวณนี้เป็นถนนที่กำลังก่อสร้างอยู่
เป็นเส้นทางโรงงานนากาตะมุ่งหน้าไปโรงน้ำแข็งนะคะเหตุเกิดช่วงประมาณตีสามนั่นเอง
ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างที่บอกว่าจุดนี้เขาก่อสร้างกันอยู่
พุ่งตกลงไปในคลองแบบนั้นเลยแล้วร่างของผู้เสียชีวิตอยู่ในสภาพคว่ำหน้า
คอเนี่ยหักเลยขออภัยด้วยนะคะขาสั้นใส่ขาสั้นสีเทา
ใส่เสื้อแขนสั้นสีเทาเจอเงินสดอยู่จำนวนหนึ่ง
ก็คาดว่าอาจจะเนี่ยกองนี้เลย

คือประเด็นก็คือถูกสลากมานะคุณนะ

ใช่ค่ะมาประสบอุบัติเหตุแล้วยังไม่ทันได้ฉลองเลย
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตต่อมาก็คือนายวุฒิพัฒน์วรสูตรนะคะ

ชนะสูตรอีกครั้งอย่างละเอียดนะคะ
ญาติคนตายค่ะญาติของนายวุฒิพัฒน์บอกแบบนี้

เจ้าตัวคนตายโชคดีถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เห็นจะขับโอ้ขี่มอเตอร์ไซค์บอกเดี๋ยวจะไปฉลองกับเพื่อนหน่อย

ผิวจราจรมันเป็นลักษณะคอนกรีตเสริมเหล็ก ครับ
แล้วเส้นทางมันไปสิ้นสุดที่บริเวณคลองน้ำ
เขากำลังรอการสร้างสะพานอยู่
แต่ญาติบอกนะผู้รับเหมาไม่ได้ติดป้าย
ไม่มีเครื่องกีดขวางหรือไฟส่องสว่างให้เป็นสัญญาณเตือนเลย

แล้วตัวคนตายขี่มาด้วยความเร็วก็เลยตกลงไปในคลอง

อาจจะเป็นประเด็นเรื่องของทุกขลาภด้วยนะ ได้โชคได้ลาภมา